คุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้ค่ะ กลับมาพบกับความ fit and firm นะคะของคุณไนกี้นิธิดล
โอ๊ยนะคะใจสั่นเหลือเกินล่าสุดค่ะมาถึงบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ
มาชวนแฟนค่ะไปออกกำลังกายสักนิดนึงนะในโครงการดีค่ะ
จัดกันแบบเต็มสองวันเลยค่ะที่เชียงใหม่แล้วก็โคราช
ส่วนเรื่องสุขภาพของคุณพ่อที่เพิ่งผ่านวิกฤตป่วยหนักมานะคะ
ก็คือการผ่าตัดหัวใจค่ะเมื่อปีก่อนตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
เป็นห่วงก็แต่เรื่องอากาศเป็นพิษนี่แหละค่ะ
เพราะบ้านอยู่ที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
งานนี้เจ้าตัวจะจัดการอย่างไรมาฟังกันค่ะ
ก็คุณพ่อก็แฮปปี้นะครับดีขึ้นเรื่อย
แล้วก็ท่านก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ
ก็ มีปลูกผักเลี้ยงไก่ตามเขาเรียกว่าตามเศรษฐกิจแบบพอเพียงจริงๆ
ผ่านช่วงช่วงช่วงวิกฤตไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่า
ก็สุดท้ายก็ต้องมาควบคุมอาหารการกินนะครับล่าสุด
ล่าสุดไม่รู้จะจัดการยังไงก็โทรไปบอกที่บ้าน
บอกว่าให้ซื้อซื้อแมสซื้อหน้ากากนะครับมา
เราซื้อซื้อเครื่องฟอกอากาศให้อาการไอ
มีระคายเคืองตาก็มีครับมีไอแต่ส่วนใหญ่จะไอ
ไอโดยแบบเราก็เข้าใจได้ว่าน่าจะเป็นเพราะฝุ่นอะไรอย่างนี้
ก็พยายามล้างจมูกบ่อยๆออกกำลังกาย ก็ดูแลกันไปนะคะ ก็มีปัญหามากเลยนะกับคนป่วยแล้วก็เด็กเล็